ชีวิตอย่าท้อนะครับ
แล้วก็คิดหาวิธีใหม่ในการที่จะสู้ชีวิต
พ่อลูกอ่อนคนหนึ่งเคยหมดเนื้อหมดตัวกับขายลอตเตอรี่
โดนโกง มีหนี้เป็นแสนนะครับ เป็นแสนเลยนะ

รับจ้างตักบาทออนไลน์ไม่ได้ฟังผิด
รับจ้างตักบาทออนไลน์นะฮะ
แล้วตอนที่เขาทำพิธีเนี่ยนะเขา
ตอนที่ พระท่านกล่าวเนี่ย

พระคุณเจ้านิมนต์ให้พรด้วยครับ
สาธุเจริญพรเจริญพร
นี่ครับพลิกชีวิตของพี่สันติภาพทรงตระกูล

อยู่อุดรธานีตอนนี้เป็นเจ้าของกิจการ
นี่ใช้คำนี้ได้เลยคุณผู้ชมคิดดูสิ
จากชีวิตติดลบมาพบอาชีพแล้วก็เส้นทางรายได้ใหม่

พ่อน้องนับดาว พ่อน้องนับตังค์ ค่ะ
งานที่ว่าคือรับออเดอร์ใส่บาทครับ
สำหรับคนที่อยากจะได้บุญกุศลแต่ไม่มีเวลา
ไม่ว่างหรือว่าตื่นไม่ทัน
สามารถใช้บริการได้ราคา ห้าสิบ บาท

หลังจากใส่บาทเสร็จเขาจะถ่ายคลิปไลฟ์นะ

เสมือนผู้ว่าจ้างมารับบุญด้วยตัวเองเลย

จุดเริ่มต้นของการทำอาชีพนี้เหรอ
คือตัวเขาเคยเป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่

หมดตัวเลยแล้วแถมหนี้สินอีกแสนกว่า
ภาระค่าใช้จ่ายเยอะเหลือเกินลูกคนโตห้าขวบ
ป่วยเป็นดาวนซินโดมด้วยคนเล็กอายุสามขวบ

พยายามดิ้นรนเพื่อพาครอบครัวรอดให้ได้
ตอนแรกหันไปทำกับข้าวขายแต่ขายไม่ค่อยดีนะ

วันหนึ่งมีเพื่อนในเฟซบุ๊คที่อยู่ต่างประเทศ
ฝากซื้อกับข้าวที่ขายเนี่ย

นะฮะก็เลยหยิบกับข้าวใส่บาทห้าสิบบาท
แต่คิดหกสิบเอากำไรสิบบาท

เพราะว่าเพื่อนในเฟสที่ฝากสรุปคือ
เขาไม่ได้ให้แค่หกสิบพี่เบิร์ตเขาให้มาเลยร้อยหนึ่ง

ก็กลายเป็นอาชีพรับจ้างตักบาทออนไลน์
ตอนนี้มีทั้งคนไทยคนต่างประเทศนะฮะ

เยอะที่สุดช่วงไหนวันพระวันเกิดวันครบรอบการตาย
ของญาติผู้ใหญ่หมาแมวตายอะไรแบบนี้

ค่ะ หนี้หมดแล้วนะจ๊ะแล้วกำลังจะเก็บตังค์ต่อยอด

แต่อาจจะเป็นขายออนไลน์เพราะจะได้ทำงาน
รับจ้างตักบาทออนไลน์คู่กันไปด้วยเป็นไงโอ้โหนี่
แล้วคือตอนที่เขาไลฟ์ตอนเช้านะพี่เบิร์ต
ตีห้าถึงหกโมงเขาบอกเพื่อนเขาที่อยู่เมืองนอก
อยากตักบาทกันเยอะไงมันช่วงเวลาแบบว่าเออ